คุณผู้ชมครับมันมีคลิปเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับ
ที่ระบุว่าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสา
๒คนสองนายเข้าไปรุมทำร้ายวัยรุ่นวัยสิบหกปี
ปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่อุดรธานี
จนวัยรุ่นวัยสิบหกปีคนนี้ได้รับบาดเจ็บนะครับ
โดยเจ้าหน้าที่ตำรวจอาสาคิดว่าวัยรุ่นคนนี้เนี่ย
เป็นแก๊งเด็กแว้นที่พกพาอาวุธปืนไปด้วย
และอาจจะเกิดความเข้าใจผิดไปจับกลุ่มผิดตัว
คุณผู้ชมฮะไปดูคลิปนี้นะครับ
นี่นะครับเป็นเหตุการณ์ขณะที่วัยรุ่นวัยสิบหกปี
คือนายปฏิพาณวงตาล่า
จอดรถแล้วพาแฟนสาววิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำปั๊มน้ำมัน
ก่อนที่มีตำรวจอาสาสองนายตามไปทำร้าย
จนวัยรุ่นวัยสิบหกได้รับบาดเจ็บ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ปั๊มน้ำมันปตทหนองแคร์
ขออภัยน้องแดริมถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคาย
ตำบลกุศะอำเภอเมืองอุดรธานี
ช่วงค่ำของวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านมานะครับ
เช้าวันที่หนึ่งมีนาคมนางสาวปิยรัฐวงตาล่า
พาลูกชายก็คือนายปฏิพาณซึ่งได้รับบาดเจ็บ
ถูกตำรวจอาสาสองนายทำร้าย

บอกว่าลูกชายถูกตำรวจอาสาหรือว่าตำรวจบ้านทำร้ายร่างกาย

โดยใช้ทั้งกระบองตีที่ต้นคอหลัง
แล้วก็ยังเตะปากซ้ำจนปากของลูกชายแตกเลือดอาบ
เป็นความรุนแรงที่เกิดขึ้นทั้งที่ลูกชาย
ไม่ได้กระทำผิดใดเลยไม่ได้เป็นเด็กแว้น
แล้วก็ไม่ได้ขับขี่หลบหนีตำรวจอาสาสองนายนี้นะครับ
ฟังเสียงของผู้เป็นแม่เล่าขออภัย
ฟังเสียงของเด็กวัยรุ่นวัยสิบหกปี
ที่ประสบเหตุเล่าให้ฟังหน่อยนะครับ
เขาก็ถามว่าได้มากับคันนั้นไหมผมเลยบอกว่าไม่เขาเลยถามจะไปไหนผมเลยว่าจะพาแฟนไปบ้านเขาเลยไม่เชื่อเขาเลยฟาดเขาที่ บาดแผลในตัวแล้วก็ตรงหน้า ก็เลยถามสอบถามว่าไปโดนอาสาตีมาเมื่อคืนนี้ก็เลยสอบถามว่าทำไมถึงตีไปทำผิดอะไรหรือเปล่า ก็สอบถามเขาก็บอกว่าเขาไม่ทำอะไรผิด นะครับ
แม่ก็อยากให้ตำรวจดำเนินคดีให้ถึงที่สุด

แล้วก็ไม่มีการสอบถามข้อมูลให้ชัดเจน
ก่อนจะลงมือทำร้ายลูกชายนะครับ
ที่สุดตำรวจสามารถจับตำรวจอาสาที่ก่อเหตุได้แล้ว
แล้วก็คุมตัวไปที่โรงพักพร้อมกับของกลาง

คนที่ถูกจับก็คือนายศักดิ์นบรินสดกลางอายุ สามสิบสี่ ปี
แล้วก็นายอาสาภูหัดสวนอายุห้าสิบเจ็ดปีนะครับ
จากการสอบสวนนายศักดิ์นบรินแล้วก็นายอาสา
ทั้งคู่รับสาภาพว่าอยู่ในช่วงของการฝึกงาน
คือเขายังไม่ได้เป็นตำรวจอาสาเต็มตัวนะคุณนะ
จะฝึกงานได้หนึ่งเดือนเป็นตำรวจอาสา
ที่สพเมืองอุดรธานีเขตงานเทพารักษ์
ยังไม่ได้บัตรตำรวจอาสาเลย
แต่ได้ทำร้ายผู้บาดเจ็บจริงอันนี้เขาสาภาพแบบนี้
ก่อนเกิดเหตุตัวเขาเองขี่รถออกตรวจกับอาสาอาสา
ก็คือนายอาสาเขาชื่ออาสานะครับ
ถ้าได้เป็นตำแหน่งอาสาตำรวจแล้วเขาจะเป็นอาสาอาสาเนี่ยนะฮะ
ขี่รถออกตรวจกันพบกลุ่มเด็กแว้น
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็จับกลุ่มกัน
ขี่ผ่านหน้าเข้าไปบริเวณถนนรอบเมือง
สิ่งที่เขาสังเกตเห็นแวบหนึ่งก็คือเห็นว่ากลุ่มเด็กแว้นพกปืน
ฝึกงานต้องบอกแบบนี้นะฝึกงานอยู่นะครับ
ได้ติดตามไปถึงปั๊มน้ำมันปอตทแห่งนั้น
ปรากฏว่าไปพบกับนายปฏิพาณ
และพบว่านายปฏิพาณกำลังวิ่งเข้าไปหลบในห้องน้ำพอดี
ทั้งสองนายก็เลยติดตามตัวนายปฏิพาณออกมาตรวจค้น
และพลั้งมือทำร้ายร่างกายจนบาดเจ็บ
เขาบอกแบบนี้คือเหมือนสถานการณ์คุณมันบีบบังคับ
เพราะจากเหตุการณ์ที่เห็นกลุ่มวัยรุ่นเนี่ย
ขี่รถจักรยานยนต์มาหลายคันแล้วก็เลี้ยวเข้าปั๊มนี้
แล้วก็บังเอิญมาเจอกับนายปฏิพาณพอดี

และขณะนั้นเองนำตัวนายปฏิพาณจะมาสอบถามมีอาวุธอะไรหรือเปล่า
นายปฏิพาณตอบปฏิเสธและสถานการณ์มันบีบบังคับ
ทำให้ทั้งตำรวจอาสาทั้งสองนายทำร้ายร่างกายนายปฏิพันธ์

อาสาทั้งสองนายถูกแจ้งข้อหาร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่น
ส่งดำเนินคดีตามกฎหมายเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่าง
และไม่รับเป็นตำรวจอาสาอีกต่อไป
และทางผู้บังคับการตำรวจภูทรอุดรธานีมีการเปิดเผยออกมานะครับว่า
คืนวันเกิดเหตุคือ สามสิบ มีนาคม
จริงแล้วน้องปฏิพาณเขาไปไหนมารู้ไหมคุณ

เขาพาแฟนไปดูหมอลำที่แถวค่ายตำรวจตระเวนชายแดนที่ยี่สิบสี่
หลังจากดูหมอลำเสร็จเขาก็ไปส่งแฟนสาวที่บ้านเพื่อให้
ไปเอาเอกสารเสร็จแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาอีกทีนึง
และปรากฏว่าน้องปฏิพาณที่ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาเนี่ย
ก็ขับสวนทางกับกลุ่มวัยรุ่นซึ่งเป็นเด็กแว้นจริง
แล้วก็เห็นเหมือนกันนะว่ากลุ่มวัยรุ่นเด็กแว้นเนี่ย
น่าจะมีอาวุธปืนด้วยแต่ตัวเขาเองก็ไม่ได้คิดอะไร
และเขาก็ขี่กลับมาเพื่อจะมาปั๊มน้ำมันพอดิบพอดี

สุดท้ายตำรวจอาสานี้ไม่ได้เป็นตำรวจอาสาขออภัย
เขาเรียกว่าเกือบจะได้เป็นตำรวจอาสาแล้ว
อยู่ในช่วงของการทดลองงานแต่ท้ายที่สุดนี่
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่รับเข้าเป็นตำรวจอาสาแล้วนะครับ